ช่วงนี้ราคาไข่ไก่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเห็นว่าบางพื้นที่ผักก็แพงขึ้น
แพงคุณไข่แพงผักแพงดิฉันไปเดินตลาดมาตกใจเหมือนกัน
แล้วถามว่าเกี่ยวอะไรกับเราล่ะคุณผู้ชมครับสุดท้ายต้นทุนมันมาแพงใช่ไหม
ใช่ ภาระมันจะมาตกอยู่ที่เมนูตามสั่งเมนูข้าวราดแกงต่างๆ

อาจจะเห็นราคาปรับขึ้นอีกนะ ลงตลาดไปสำรวจเลยครับ ค่ะ
เสียงสะท้อนจากพ่อค้าแม่ค้าครับผมพาไปที่แผงขายผักขายขายไข่เหล่านี้กันหน่อยนะฮะ
ตลาดสดเทศบาลเมืองอุทัยธานีครับราคากระเพราต่อหนึ่งกิโลเนี่ยนะฮะ
ขยับแพงขึ้นแล้วนะ จากเดิมโลละ หกสิบ เจ็ดสิบ ตอนนี้โลละร้อยนะครับ
บางร้านสูงถึง ร้อยยี่สิบ บาทต่อโลก็มีนะครับ
เกษตรกรเขาบอกว่าผลกระทบจากอากาศหนาวด้วยไง
กระเพรามันไม่โตผลผลิตมันน้อยนะฮะความต้องการมันยังเท่าเดิม

ค่ะ เดี๋ยวช่วงไหว้ตรุษจีนเนี่ยพวกผักเอยอะไรเอยอาจจะแพงขึ้นอีกนะครับ
ที่โคราชครับขยับต่อฮะตลาดสดแม่กิมเฮงครับ
ในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาผักหลายชนิดแพงขึ้นครับ
จากช่วงเทศกาลปีใหม่บวกขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์
มะเขือยาวนี่นะฮะ ชะอมเหล่านี้ มะนาวแป้นอย่างเงี้ย อืม อืม
มะนาวแป้นเห็นว่าลูกละแปดบาทนะครับ
ชะอมจากโลละสองร้อยห้าสิบเป็นโลละสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ ค่ะ
แม่ค้าผักสดตลาดแม่กิมเฮงบอกว่าผักแพงขึ้นจากช่วงปีใหม่
เพราะว่าชาวสวนผักช่วงปีใหม่เองเขาก็ไปฉลองปีใหม่เหมือนกันไง
หยุดเก็บผักด้วยนะครับแล้วบวกกับอากาศเย็น
ผลผลิตมันก็มีน้อยทำให้ปริมาณผักออกสู่ตลาดมันก็น้อยลงไปด้วยนะครับ
เหล่านี้ก็เลยทำให้ต้นทุนราคามันขยับเพิ่มสูงขึ้น
แต่เขาบอกว่าช่วงสั้นๆแหละ เดี๋ยว ช่วงสัปดาห์หน้าราคาก็ค่อยๆย่อลงมาแล้วนะครับ อืม ค่ะ
ยังรับได้เพราะเข้าใจว่าช่วงนี้ของมันไม่มี
แต่อย่างมะนาวนี่คือว่ามันจะเป็นของมันทุกปีอะ
เพราะว่าปีใหม่นี่คือแบบบ้านไหนก็ต้องยำต้องต้มต้องอะไรต้องใช้มะนาว
ใช่ค่ะต้องแซ่บๆมันเลยทำให้มะนาวแล้วช่วงนี้อากาศมันเย็นเย็นตลอด
ใช่ค่ะ มีมีคือกำไรก็น้อยลง
กำไรก็น้อยลงใช่ค่ะอย่างอย่างจะขายอะไรแพงไปเราก็เกรงใจลูกค้าเนาะก็อาศัยถั่วเฉลี่ยอย่างอื่นไป
วยกันไป เราอยู่ได้คนซื้ออยู่ได้ โอ้เข้าใจพี่แม่ค้านะ แล้วเข้าใจเขานะว่าเขาก็คงลำบากใจเหมือนกันอืม
สมมุติเวลามานะขายได้น้อยลงลูกค้ามาแล้วจะมาต่อราคา
บางทีมันก็มีเหมือนกันเนอะไปที่ขอนแก่นบ้างไหม
ขอนแก่นค่ะแม่ค้าขายอาหารตามสั่งเนี่ยเหมือนที่คุณคิงบอก
โอ้โหราคาขึ้นเหมือนกันกะเพรายังขึ้นราคาแล้วคุณมะเขือ
ผักบุ้งผักอื่นๆอีกไข่ไก่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นไม่ต้อง
พูดถึงขยับราคาขึ้นอยู่แล้วนะคะก่อนหน้านี้ที่ร้านค่ะ
เขาบอกเขาขายข้าวราดแกงจานละ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาท
พอผักมาขึ้นราคาแบบนี้แล้วยังไงอะ
จะให้ไปปรับราคามันก็ยากก็เลยใช้วิธีเอาอย่างนี้
งั้นลดขนาดของไข่ลงแล้วกันถ้าเมนูไหนที่มันต้องมีไข่
หรือถ้าจำเป็นจริงมันไม่ไหวแล้วสุดแล้ว
บางเมนูมันใช้ผักล้วนๆอาจจะขยับขึ้นมาเพิ่มอีกเป็นจานละห้าบาทสิบบาท
แต่ก็กลัวลูกค้าหนีนะแล้วตัวเองก็แบกรับต้นทุนมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ทนกันหน่อยหลายพี่เขาก็เลยบอกว่ากำไรน้อยแต่ต้องทนค่ะ ครับ
ก็ต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับเงินทองในกระเป๋าใน ปีนี้นะค่ รับ ใช ค่ะ